แล้วย้อนไปฟังเมื่อวานนี้ที่ผู้บัญชาการทหารบกแถลงเนี่ย
บอกว่ามูลเหตุของเรื่องนี้มันก็สืบเนื่องมาจากคนก่อเหตุเป็นทหารชั้นผู้น้อย
ถูกผู้บังคับบัญชาเอารัฐเอาเปรียบจากโครงการบ้านสวัสดิการเนี่ย
อันนี้ท่านผู้ชมเราทำความเข้าใจกันอีกครั้งนะฮะ ค่ะ
เราไม่ได้มาพูดเพื่อจะบอกว่าคนร้ายมีความชอบทำในการไปปล้นอาวุธสงคราม
ไปไล่ยิงชาวบ้านเสียชีวิตไปหลายสิบศพบาดเจ็บอีกหลายสิบคน
เราไม่ได้บอกว่าคนร้ายมีความชอบทำในการไปยิงคู่กรณี
เขาตายไปสองเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง

ถูกต้องนี่มันคือปมเหตุปัญหาในกองทัพ
ในกองทัพบกที่พบทบก็ยอมรับว่ามันเป็นปัญหา
แล้วมันก็มีทหารอีกหลายคนที่ออกมาให้ข้อมูลว่าเขาก็ถูกเอาเปรียบในเรื่องนี้

ผมขอย้อนกลับไปที่สิ่งที่พบทบจะสะสางในภาพสุดท้ายที่เราดูเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่ง
จะเห็นว่ามีสามเรื่องนะครับ
สามเรื่องนี้พบทบบอกว่าความจริงแล้ว คนเป็นทหารเนี่ยมีสวัสดิการ เรื่องของบ้านพักอยู่
ใช่ค่ะแต่อยู่ได้ถึงแค่เกษียณนะคะ

จะซื้อไปด้วยหรือว่าจะเก็บไว้รอซื้อตอนเกษียณอะไรก็ว่ากันไป
แต่ปัญหามันก็คือบ้านมันไม่พอ
ไม่พอเพราะคนเกษียณแล้วไม่ออก
ใช่ค่ะบางทีคนในครอบครัวลูกหลานอะไรก็อยู่กันต่อ
ถ้าไม่นับที่พบทบขีดเส้นว่าภายในกุมภาพันธ์นี้เกษียณแล้วคุณต้องออกเนี่ยนะ

ในเมื่อบ้านไม่พอจัดเป็นเงินกู้สวัสดิการให้

คุณก็ไปหามาจะเป็นบ้านจัดสรรที่ไหนอะไรที่ไหนก็แล้วแต่
มีบ้านจัดสรรมีที่ดินขึ้นโครงการให้เรียบร้อยเห็นเป็นบ้านจริงเนี่ย
แล้วคุณมากู้เอาเงินกู้ไปจะได้ผ่อน
ก็คือข้อสามเป็นเงินกู้สวัสดิการทหาร
ตรงเนี้ยแต่ละเหล่าทัพแต่ละกองทัพ กองพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขาก็จะมีตรงนี้แต่ว่าการกู้ตรงนี้ ต้องมีผู้บังคับบัญชาของทหาร
แต่ละคนเป็นคนเซ็นอนุมัติด้วย
ย้อนไปที่เรื่องของบ้านหลังเกิดเหตุเมื่อแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
บ่ายสอง บ้านของนายพันธุ์ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของจ่าคลั่ง
มันเกิดเหตุเกิดขึ้นก็เพราะว่าในหน่วยของจ่าทหารคลั่งคนนี้ มีผู้บังคับบัญชาก็คือในพันเนี่ย
เขามีแม่ยายที่ทำโครงการนี้ จัดหาบ้านจัดสรรให้กับทหาร
หลายคนเนี่ยมีปัญหาตรงนี้อยู่กับตัวแม่ยายคนนี้ด้วยนะ
อนงเนี่ยเป็นแม่ยายของผู้บังคับบัญชาที่เป็นพันเอกที่ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย
อีกคนเป็นในหน้าสาหัสอยู่นายพิทยา
คนร้ายคนนี้จ่าทหารคนนี้มีสิทธิ์กู้ได้เต็มวงเงินคือล้านห้า
ยศของเขานะก็ไปกู้เงินมาล้านห้าเพื่อที่จะซื้อบ้านจัดสรรกับนางอนง
แต่ปัญหาก็คือว่ามันมีธุรกิจเคลือบแฝงหาประโยชน์กับกองทัพบกที่พบทบท่านจะจัดการ
เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับมันเลยเป็นเรื่องของเงินทอน
กองทัพบกมีนโยบายให้ทหารชั้นผู้น้อยมีที่อยู่อาศัยผ่านการตั้งกองทุนโครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์
นางอนง ในฐานะที่ประกอบธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์นะฮะ และยังเป็นแม่ยายของทหารยศพันเอก
ก็เข้ามาดำเนินการส่วนนี้โดยการจะไปหาที่ดินรกร้าง แบ่งเป็นแปลงนะทำเป็นโฉนดแล้วก็สร้างบ้านให้กับทหารชั้นผู้น้อยชั้นประทวนที่ต้องการมีบ้าน
บอกว่าจะขายให้ราคาพิเศษเดี๋ยวมีเงินทอนให้ด้วย อย่างบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอยู่กลางไร่มันไร่ข้าวโพด
โอ้โหไกลเข้าไปแบบเป็นห้ากิโลสิบกิโลอะ อันนี้เขามีสองหลังมีทหารสองคนซื้อนะ หลังนึงเนี่ยของคนร้ายที่ก่อเหตุ
จ่าสิบเอกจักรพันธ์ไปกู้เงินกับโครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์หนึ่งล้านห้าแสนบาทนางอนงเดินเรื่องเอกสารให้หมดทหารยศพันเอกที่เป็นลูกเขยในฐานะผู้บังคับบัญชา ก็เซ็นรับรองให้
จะได้กู้ง่ายขึ้นผู้บังคับบัญชาเซ็นรับรอง
ถูกต้องยังไงผู้บังคับบัญชาตามหลักราชการถ้าลูกน้องจะกู้เงินจะกู้เงินแบงก์กู้เงินของหน่วยงานเองต้องเซ็นต้องเซ็นรับรอง ลูกเขยก็ก็เซ็นให้
นางอนงก็เอาที่ดินที่มีอยู่ในมือเนี่ยนะฮะ ไปเข้าโครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์ประเมินลงคงราคาอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอ้ราคาประเมินของบ้านกับ ที่ดินผืนนี้ ที่จ่าคลั่งไปซื้อเนี่ยมันอยู่ประมาณหนึ่งล้านบาท นะฮะตรงนี้มีเพื่อนของคนร้ายเขาก็ให้ข้อมูลมานะ เพราะว่าเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ไปซื้อเหมือนกัน เนี่ยมันมีแรงจูงใจเรื่องเงินทอน นางอน อืม ค่ะ อืม
ได้ที่ดินแล้วให้ผู้รับเหมามาสร้างบ้านให้เนี่ยกลางไร่ข้าวโพดที่คุณเขียนมาสอนเห็นเมื่อกี้เนี่ยรวมค่าที่ดินกับค่าบ้านเนี่ย เจ็ดแสนห้า
แต่ ราคา ทั้งหมดเนี่ยมันหนึ่งล้านเท่ากับว่าตัวเองเนี่ย จะได้ไปละสามแสน
เพราะว่าทหารชั้นประทวนจะเป็นคนไหนก็แล้วแต่อย่างคนร้ายเนี่ยกู้ได้ล้านห้าเอาล้านห้ามาให้นางอนง
นางอนงเก็บไว้ล้านหนึ่ง แต่ความจริงแล้วบ้านกับที่ดินแค่เจ็ดแสนห้า
ตัวเองได้สามแสนอ่าสองแสนห้า แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะทอนเงินให้ประมาณสี่ห้าแสน
อย่างคนร้ายเนี่ยจะได้สี่แสนค่าเงินทอนนะครับ
อีกแสนนึงเนี่ยของเศษของห้าแสนที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เบี้ยใบ้ลายทางอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าไอ้เงินทอนสี่แสนตรงเนี้ย นางอนงในฐานะเจ้าของโครงการนะที่ตกลงกันว่าเดี๋ยวกู้เงินผ่านแล้ว
แล้วเอามาให้เขาล้านห้าแล้วจะทอนให้สี่แสนเนี่ยนะ นางอนงบอกว่าเงินก้อนนี้เดี๋ยวให้ผ่านในหน้าอีกคนนึงชื่อพิทยา
พอจ่าทหารคนนี้ไปทวงถามแล้วโยนกันไปโยนกันมาระหว่างนางอนงกับนายพิทยาที่เป็นนายหน้าทวงมาเป็นเดือนนะแล้วไม่ได้เงินสักทีหนึ่ง
มีรายงานว่าระหว่างทวงก็ทำให้ลูกเขยที่เป็นผู้บังคับบัญชาของทหารคนนี้ไม่พอใจสั่งขังก็มีกักเวรยามอะไรก็มี
วันสุดท้ายก็คือแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เลยนัดเจรจากันอีกครั้งหนึ่งแล้วการเจรจาไม่ลงตัว คุยกันไม่รู้เรื่อง
มีรายงานว่าฟางเส้นสุดท้ายคือคนที่เป็นในหน้าบอกว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องอย่างนั้น ก็ไปฟ้องเอาก็แล้วกัน
เพราะนางอนงบอกว่าเหลือแค่ห้าหมื่น ให้ไปหมดแล้วเหลือแค่ห้าหมื่นแต่อยู่ที่ในหน้า แต่ว่าทางฝั่งของคนที่รู้จักกับ คนร้ายบอกว่ายังไม่ได้สักบาท สี่แสนเนี่ยนะฮะ
มันยังข้อมูลตรงนี้ยังไม่ชัดเอาเป็นว่ามันมีการยิงกันเกิดขึ้น ยิงเนี่ยกะให้ตายสามคน แต่ตายสองสาหัสหนึ่ง ค่ะ
เนี่ยครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดซึ่งในส่วนของไอ้เงินทอนจากการไปกู้เงินสวัสดิการของกองทัพแล้วมีเรื่องผู้บังคับบัญชาต้องเซ็นแล้วมีคนมาเป็นนายหน้าจัดหาที่ดินให้ทหารในการซื้อบ้านเพราะไม่มีบ้านจะอยู่เนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นตามนี้จริงมันก็คือเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน ถูกต้อง
เพราะว่าแม่ยายของผู้บังคับบัญชาหาที่ดินมาเอง สร้างบ้านเอง ทำเรื่องกู้ให้โดยให้เนี่ยผู้บังคับบัญชาของทหารเนี่ยเซ็นให้จนกู้เงินได้ตัวเองได้ทั้งการขายบ้านขายที่ดินแล้วได้ทั้งส่วนต่าง ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่มีแค่ ทหารคนร้ายที่ก่อเหตุเท่านั้น มีทหารชั้นผู้น้อยอีกหลายคนตกเป็นเหยื่อของนางอนง
อย่างคนนึงนะฮะท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาทำเรื่องกู้ซื้อบ้านกับนางอนงหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ต้องได้เงินทอนประมาณสี่แสนเงินส่วนนี้ต้องทวงแล้วทวงอีกกว่าจะได้
ตอนไปทวงก็อ้างว่ายังไม่โอนมามั่งตอนนี้ติดธุระอยู่ต่างจังหวัดบ้าง
ทวงมาทีนึงให้มาหลักพันบ้างหลักหมื่นบ้างตอนนั้นรู้สึกทรมานมากกว่าจะทวงได้
แต่สุดท้ายแล้วในส่วนของเขาเนี่ยคนที่ให้ข้อมูลกับเรานะเขาก็ทวงได้
ก้อนสุดท้ายเนี่ยได้มาสามแสนห้าแต่มันก็ยังขาดอีกจำนวนนึงนั่นแหละ

คืนเท่านี้ ไม่ใช่ว่า ผมจะต้องไปเอาทีละหมื่นสองหมื่น แล้วบางครั้งบางคราวอะไรแบบ ตอนนั้นเห็นป้าก็เอาไปแล้วเอาผมยังไม่ได้เมาเลย เมาก็หาว่าเอาอย่างเงี้ยผมว่า มันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยถ้าพูด ตามหลักอะถ้ามันเป็นไปตามข้อตกลงที่ตกลงว่าเออถ้าเซ็นสัญญาเสร็จคือจะจ่ายเงินหมดอะไรเงี้ย

แต่ทีนี้เซ็นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ยังไม่โอนเงินมาให้
เดี๋ยวมาพอโทรไปป้าอยู่คนนครบ้างอยู่ที่ไหนบ้างก็ไม่รู้
แต่เราก็บอกตอนให้มาเรากู้เนี่ย ทำไม อยู่ตลอดแล้วโทรหาเราตลอด

อืม นี่ค่ะแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะว่ามีคนรู้จัก
กู้เงินเพื่อมาต่อเติมบ้านประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทเหมือนกันนะคะ
ขั้นตอนการกู้ก็เหมือนกันก็ต้องผ่านผู้พันที่เสียชีวิตไป
เพื่อให้ขั้นตอนการกู้ผ่านง่ายมากยิ่งขึ้น
สุดท้ายได้เงินกู้มาก็ไม่เต็มจำนวนได้มาเก้าแสนบาท
พอทวงถามก็บ่ายเบี่ยงทวงถามเข้ามากก็ขู่ว่าเดี๋ยวจับขังเลยนี่
ก็คาดว่าทหารชั้นผู้น้อยที่ถูกโกงแบบนี้ในพื้นที่นครราชศรีมา
โดยเฉพาะในช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะคะฟังตัวเลขแล้วน่าตกใจนะคะ
น่าจะมีประมาณสี่ร้อยคนนะคะโอ้โหดังนั้นสี่ร้อยคนลองคูณเงินส่วนต่างดูสิคะคุณภาคภูมิ
สมมุติส่วนต่างสักสามแสนสี่แสนสี่ร้อยคนเท่าไหร่
เนี่ยค่ะนับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะครับมีทหารชื่อบอลนามสมมุตินะคะ
ก็เป็นเพื่อนกับทหารอีกคนที่เคยกู้ซื้อบ้านกับนางอนงเหมือนกัน
เขาบอกว่า เพื่อนเนี่ยเคยทำเรื่องกู้ซื้อบ้านกับนางอนงหนึ่งล้านห้าแสนบาทเหมือนกัน ครับ
ทวงเงินทอนส่วนต่างประมาณสี่แสนบาทเหมือนกัน
แล้วเหตุการณ์มันคล้ายกันเลยค่ะคือทวงแล้วทวงอีกไม่ได้สักที
นายพิทยาที่เป็นในหน้าที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่เนี่ยนะคะ
สุดท้ายผ่อนให้แต่มันเป็นเบี้ยหัวแตกไงคุณภาคภูมิ สองหมื่น ครับ
บ้างสามหมื่นบ้างแต่คนนี้นายทหารคนนี้ยังดีนะ
ในส่วนของเขาได้ครบแต่ได้เป็นเบี้ยหัวแตกไม่ได้เงินก้อน
แต่ปัญหามันคล้ายกันในแต่ละขั้นตอนเนี่ยค่ะครับ
เนี่ยฮะไอ้ปัญหาลักษณะแบบนี้มันจะมีที่หน่วยทหารที่โคราชนี้แห่งเดียวหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมพบทบท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะไปจัดการ
ใครมีข้อมูลก็แจ้งไปที่พบทบแต่ว่าถ้าจะนับเฉพาะเหตุการณ์กรณีเนี้ย
จนมันเลยเถิดที่คนร้ายไปก่อเหตุยิงคนเสียชีวิตบาดเจ็บไปอีกเยอะแยะเนี่ย
ความจริงก็ไปยิงเขาก็ไม่ได้นะมีปัญหาก็ต้องฟ้องร้องอะไรกันตามขั้นตอน
ไปฆ่ากันตายแบบนี้ก็ไม่ได้เนี่ย แต่คำถามก็คือว่าแล้วความจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
ซึ่งแน่นอนว่าในบ้านหลังเนี้ยที่นัดเคลียร์กันสี่คนตายไปสามนะ
ทั้งคนก่อเหตุทั้งคู่กรณีอีกสองและอีกคนสาหัสอยู่อยู่ที่โรงพยาบาล
คนที่จะรู้เรื่องหรืออาจจะไม่รู้เรื่องที่จะให้ข้อมูลได้เขาก็ยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูล
คือภรรยาของพันเอกที่เป็นผู้บังคับบัญชาของคนร้าย อีกคนนึงออกมาให้ข้อมูลไปแล้วครั้งหนึ่ง ค่ะ
คือสามีของนางอนงนะหรือพ่อตาของผู้บังคับบัญชาของคนร้าย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับถามไปอีกครั้งหนึ่งไปยังสามีนางอนงเนี่ย
พันเอกนรพลมิตรจันทร์ เพื่อจะถามว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
โครงการนี้มันมีเงินทอนแน่เนี่ยแต่ว่าไอ้เงินทอนสี่แสนบาทของคนร้ายเนี่ย
ทอนคืนเข้าไปหมดแล้ว หรือ ยังไม่ทอนเลยหรือว่ามันขาดแค่ห้าหมื่นหรืออะไรยังไง
พันเอกนรุพลยืนยันว่าสี่แสนบาท นางอนงภรรยาของเขา
คืนให้กับคนร้ายไปหมดแล้วณขณะนี้มันเป็นเพียงความเข้าใจผิด
ที่หาว่าภรรยาเขา ไม่ได้คืนเงินให้กับคนร้ายหรือเอาเงินไปให้ผ่านทางนายพิทยาที่เป็นนายหน้า
ส่วนคนอื่นภรรยาเขา ก็คืนผ่านหมดแล้วเช่นกันนะ โดยคืนผ่าน ในหน้านี่ นี่ฮะ
เดี๋ยวท่านลองฟังดูกันแล้วกันนะครับที่ทีมข่าวเราโทรศัพท์ไปสอบถามนะครับ
เขาคืนไปหมดแล้วครับ เอ่อทำไมป้าอนงเขาต้องเอาเงินไปให้กับนายพิทยาครับผม ฝากผ่านหน้าไปไงไปให้เขา ให้ฝากผ่านในหน้า
ใช่ค่ะที่เราพยายามให้เห็นถึงปมเหตุที่คนร้ายก่อเหตุกราดยิงอย่างโหดเยี่ยม
ก็เพราะว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้จริงก็ต้องเป็นการสะสางของในส่วนของกองทัพ
แต่ไม่ได้เป็นเหตุผลที่จะทำให้คนร้ายมาก่อเหตุกราดยิงผู้บริสุทธิ์ได้นะคะ
ไม่ได้จะอ้างความชอบทำในเรื่องของปมปัญหาตรงนี้ได้
แต่อยากจะให้เห็นถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น